พ่อค้าแม่ค้านะครับจับหัวขโมย ร้านคาเฟ่ที่เพชรบุรีโดนกันเป็นแถวครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละฮะได้ทรัพย์สินไปเขาบอกว่า
รวมรวมแล้วเกือบครึ่งแสนนี่ครับมานั่งหน้าร้านกาแฟ
นี่คือกลางดึกของวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คนร้ายคนนี้เป็นผู้ชายนะผิวสองสีมีหนวดไว้หนวดสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
ทำทีมานั่งอยู่หน้าร้านคาเฟ่นะฮะซึ่งอยู่หน้าสถานีรถไฟเพชรชบุรีครับ
จากนั้นเนี่ยคนร้ายก็เดินอ้อมไปที่ข้างร้านนี่ครับนี่คือข้างร้านแล้วก็งัดประตูร้านนะฮะ
หักไปครึ่งหนึ่งมัน งัดจนหักไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยฮะแล้วก็มุดเข้าไปในร้าน
ขโมยของไปหลายรายการเอาอะไรไปบ้างเอาลำโพงเอาราวเตอร์อินเตอร์เน็ตนะ
ต่างหูแล้วก็เงินสดครับแล้วก็หนีไป ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนางสาวสาธินีบัวสด
มีคนร้ายเข้ามาขโมยของที่ร้านแล้วสองครั้ง โดนไปเนี่ยรวมมูลค่าความเสียหายกว่า หกหมื่น บาทได้
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับแต่คดีก็ไม่คืบ
คุณสาธินียังทิ้งท้ายด้วยว่าหากใครพบเห็นบุคคลนี้นะแจ้งเบาะแสกับตำรวจได้เลย
แล้วก็ถ้านำไปสู่การจับกลุ่มนะเธอมอบรางวัลนำจับให้ ห้าพัน บาทครับ
ล่าสุดคนร้ายคนเดิมคุณผู้ชมไปก่อเหตุงัดร้านชานกฮูก
ไอ้นี่ชอบร้าน คาเฟ่ร้านชานะ ฮะ ที่สาขาแยกชะอำครับ นี่ ค่ะนี่มาร้านนี้
อยู่ห่างจากสถานีตำรวจชะอำสองร้อยเมตร ได้เงินสดไป หนึ่งพันหกร้อย บาท
ไอ้หมอนี่มันยังใจเย็นคุณผู้ชมหลังก่อเหตุเสร็จไหนไปร้านชาใช่ไหมคุณวราพร
มันชงชานมไข่มุกที่ร้านกิน ชงชานั่งกินที่ร้านที่ก่อเหตุเลยโอ้โห
คุณใจเย็นไหมล่ะมีเลือกตักท็อปปิ้งด้วยนะเลือกตักท็อปปิ้งนะ
หนำซ้ำกินเสร็จทิ้งแก้วไว้ให้ดูต่างหน้า คุณคุณเจกนะฮะคุณเจกเจ้าของร้านให้ข้อมูลกับ ทีมข่าวบอกว่า
คนร้ายเป็นคนเดียวกับที่ก่อเหตุนั่นแหละไอ้ร้านคาเฟ่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
หน้าสถานีรถไฟเพชรบุรีนั่นแหละแน่นอนเพราะดูจากรูปร่าง รูปพรรณสันฐานท่าเดินเป๊ะ
เรียกร้องนะครับสองร้านแบบนี้พูดแล้วเนี่ยคุณตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้หน่อย
หากจับไม่ได้เดี๋ยวร้านอื่นโดนแน่แน่ครับ โอ้โหเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดนะคะ
แล้วนี่ยังหลักฐานอีกตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เลยนะคะ ก็ฝากตำรวจด้วยค่ะร้านชาหรือว่าคน ที่มีทรัพย์สินตรงนั้นก็จะได้สบายใจ ด้วยนะคะฮะ อืมครับ